เพราะฉะนั้นนะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวต่อ

มากันหลายเจ้าเหลือเกินเอ้านี่ครับเพื่อจะอวดโชว์ให้กับนักท่องเที่ยวตลอดจน
เหล่าบรรดาคนในจังหวัด เขาก็มาเที่ยวมาเที่ยวที่นี่ได้นะครับพอมาเที่ยวที่นี่ก็จะได้เห็นถึงภาพของภูมิปัญญาแล้วก็ศิลปะค่ะ ค่ะ
เปียง โดยภายในนะครับเป็นการจำลองสภาพความเป็นอยู่แบบเดิมเลยในสมัยก่อนแทบทุก
กระเบียดนิ้วเลยนะครับ ฮักแสนหวานที่สะพานไม้ไผ่ ถูกต้องครับ ค่ะ นี่ต้องมาถ่ายรูปนะ
ไปถามท่านนี้ครับ ท่านพระครูสุคนศิลวิสุทธ์นะครับ เป็นเจ้าอาวาสวัดเปื่อยเปียง แล้วก็บอกว่า
แนวคิดนะครับมาจากในช่วงที่วัยเด็กเนี่ยที่เคยอยู่บ้านไม้ไผ่ก็อยากจะนำรูปแบบในอดีตให้คนรุ่นหลังนะได้สัมผัสนั่นเองก็เลยสร้าง
บ้านไม้ไผ่ทั้งหลังแบบนี้ขึ้นมา มุงด้วย ใบคาที่เป็นหลังคาแบบนี้ บริเวณใต้ชายคาเนี่ยก็ถูกประดับประดาด้วยโคมไฟ
พื้นเมืองรูปแบบทางภาคเหนือเลยนะ แล้วก็มีหลายสีสันด้วย ในยาม ค่ำคืนนี้จะเห็นชัดเลยนะครับ นี่แล้วก็นอกจากนี้นะครับเขายังมี ค่ะ
ซุ้มสำหรับวางหม้อดินเผาใส่น้ำไว้ต้อนรับแขกนะครับแล้วก็ภายในบ้านก็มีทั้งฝาบ้านแล้วก็พื้นบ้านที่ใช้
ไม้ไผ่สารขัดแตะเสริมความแข็งแรงเข้าไป ทั้งหมดเนี่ยนะครับเขาใช้เวลาสร้างเพียง สิบสี่ วันเท่านั้นเอง โอ้โห ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นบ้านไม้ไผ่แห่งแรกในจังหวัดพยาวนะครับ
ที่สร้างให้ยิ่งใหญ่อลังการแบบนี้แล้วก็สวยงามตามแบบไทยยวนหรือว่าไตยูนไต
นี่ที่เขาเรียกกันตามภาษาพื้นถิ่นนะครับ
สวยงามมากเลยนะคะการไปท่องเที่ยวที่เป็นท้องถิ่นโบร่ำโบราณ
ได้เรียนรู้ศิลปะวัฒนธรรมแบบนี้มันก็ชื่นอกชื่นใจนะคะ